ดีดเลยฮะ อืม
มึงกูแจ้งตำรวจกูมีต้อง กูเอารถกลับ
รถไปขับรถมาอยู่นะ กูแจ้งตำรวจกู
ผิดตรงไหน ฮะ เพชรมึงแจงจริง เฮ้ย อย่าลุ่มเลยลุ่มเลยเดี๋ยว ก็อย่าโดนตัว

ล้มอย่าไปโดนตัวกู กูบอกถ่ายหน้ากูแล้วมึงก็ส่งไปแล้วคุย ไปมันกล่าวหากูมึงถ่ายหน้าลูกมึงนะถ่ายหน้าลูกกู มึงถ่ายหน้าลูกมึงกับหน้าลูกกูกูรอได้ ก่อนได้ไหม ตำรวจเดี๋ยวมึงรอตำรวจ รอตำรวจมึงรอตำรวจ เออมึงรอมึงไปยืนรอตำรวจมึงไปยืนรอ เออกูรู้ ไม่ตัวเปล่าเดี๋ยวกูขับมา

คุณผู้ชมคิดว่าร่างกายเขามีอะไรอยู่ในนั้น

อะไรไปยืนรอตำรวจเลยเดี๋ยวรอตำรวจมา

เล่นใหญ่มาก ทำราวกับว่าเขาเป็นตัวผู้เสียหายซะเองเนี่ย
บอกว่าผู้ชายคนนี้อาการคล้ายดีดยา
เป็นยังไงคุณผู้ชมดีดยาเป็นยังไงช่วยบอกหน่อย
แล้วก็ถือมีดมาข่มขู่ชาวบ้านเพราะถูกจับได้
ว่ากำลังจะไปลักทรัพย์ตามบ้านครับ
แล้วชาวบ้านอำเภอเมืองชนบุรีเขาตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะ
หายไปแล้ววอนให้ตำรวจช่วยตามจับมาให้ด้วย
เห็นภาพเห็นหน้าเขาก็ชัดอยู่เหมือนกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยอนันตารีสอร์ทหมู่สามครับ
ชาวบ้านในพื้นที่คนหนึ่งชื่อคุณวิวัฒน์
ให้ฟังว่าเหตุการณ์คือคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ชาวบ้านไปเห็นผู้ชายคนนี้ดูแล้วลุกลี้ลุกลนลุกหลิกลุกหลิก
เหมือนจะเสพยามาแล้วจะไปขโมยอะไร
มิเตอร์น้ำนี่เขาชี้ให้ดูไปเห็นตรงนั้น
แต่เจ้าของบ้านมาเจอก่อนแล้วพอคนที่ดีดดีดเนี่ยนะ
ดีดยาเนี่ยนะถูกจับได้ก็โวยวายขึ้นมาเลย
หาว่าอย่ามาใส่ความผม หาว่าเจ้าของบ้านไปใส่ความเขาครับ
เกือบจะวางมวยกันแต่ญาติเจ้าของบ้านมาช่วยห้ามเอาไว้
แล้วผู้ก่อเหตุก็ทำท่าหงุดหงิดหยิบมีดพกมาด้วย
จะมีจังหวะหนึ่งคุณผู้ชมที่เราวงแดงไว้ให้ก็คือ
เขามีมีดอยู่ในมือด้วยนะออกมาข่มขู่
แต่ฝั่งเจ้าของบ้านก็ไม่ได้แสดงท่าทีหวาดกลัวอะไรนี่ที่เราวงให้
ฝั่งเจ้าของบ้านก็บอกแต่เพียงว่าเดี๋ยวตำรวจกำลังจะมาแล้ว
ผู้ก่อเหตุก็บึงขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหลบหนีไปเลยครับ
จากข้อมูลเพราะว่าผู้ชายคนนี้เคยมาก่อเหตุหลายครั้งแล้ว
ก็คือเคยไปลักมิเตอร์น้ำคนอื่นมาแล้วนะ แล้วรอบนี้โดนจับได้คาหนังคาเขาเลยเขาก็ตกใจคลุ้มคลั่งอาละวาดตีเนียนไปชาวบ้านอีกคนบอกช่วงนี้ เห็นคนร้ายมาขโมยมิเตอร์น้ำบ่อยเชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนที่เสพยา
อยู่ในพื้นที่เนี่ยอยากให้ตำรวจเร่งตามจับตัวมาให้ได้โดยเร็วครับ
แล้วก็จะได้ส่งตัวไปบำบัดอาการติดยา
ถ้าปล่อยไว้เป็นภัยกับสังคมครับ